แล้วแล้วเห็ดที่เก็บได้นี้เก็บได้ที่ไหนอะ บ้านน้องม่วงน้องสวงค่ะบ่แม่นป้านี่ดอก จ้า มันน้องมวงตำบลน้องโคกคุณบ่
เอาไม่ใช่ปลาที่เกิดที่เขา แจ้งจับเราบ่ บ่ ค่ะ บ่ บ่ได้บ่ได้หยัง เลยอะแจ้งจับบ่ได้ พ่อดอกเอาลงไปในจับหน้าที่
ลงไปแค่ แป๊บเดียว โอ้ย บ่ด้นดอก เพราะว่าสิเอิ้นย่านี่ขึ้นมาเพราะ ว่ามันบ่มีเห็ด และบ่มี เห็ด ครับ ไป ไปตาม เรา ไปตาม เออ
เราก็ไม่ชี้แจงกับเขา
กรณ์ในการบุกรุกอะ รถแมคโคร เห็นป่ะรถไถ
โอ้ย บ่ทันได้ใส่งานซ้ำอยู่ ยังไม่ได้ขุดอะไรเลยเนาะ
รีวิจัยหรืออย่างไรที่จะรับทราบ

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์แต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์แต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์แต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ลงที่

ยูคา เห็ดอะไรเขาเรียกเห็ด

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

เป็นชาวบ้าน อำเภอน้ำเกี้ยง

นะครับ มาในที่เกิดเหตุ

สงค์อะไรนะครับ แต่ถ้าดูตามเบื้อง
ต้นจากการซักถามเบื้อง
ต้นแล้วก็มาเก็บเห็ด ไป

นะครับ แล้วก็เห็ดที่ได้อยู่ในตะ

แล้วไปมาเห็นทาง
ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามท่านเนี่ยบอกว่า เก็บ

ทาง ฝ่ายผู้กล่าวหาเนี่ยนะครับทาง

ร้องทุกข์ดำเนินคดีนะครับ ซึ่งซึ่งในชั้น

ความเป็นธรรม ให้ไกล่เกลี่ย

ทางในอำเภอ เนื่องจากว่าผมมารับ

ยังไม่รู้จักท่านผอ.

ที่นี่นะครับมาร่วมกันมาดู
ข้อเท็จจริง เขาบอกว่าไกล่เกลี่ยแล้ว
ทางนู้นไม่ยอม ในเมื่อไม่ยอม

ก็จะต้องว่ากันด้วยกระบวน
การสอบสวนสืบสวนรวบ
รวมพยานฐาน หากสืบสวนสอบ

ผิด ไม่ครบองค์ประกอบความผิด

นา ที่จะไปบุกรุก นะครับหลัก

สั่งไม่ฟ้อง

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์

ก็ไม่มีอัศวินทรีย์